มีข่าวมาฝากกันครับก่อนหน้านี้นะครับ
ธีรทร ค่อนข้างที่จะเป็นข่าวกับเซเลโซโอซาก้ามากกว่านะครับ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยอีกหนึ่งทีมก็คือวิเซอร์โกเบครับ
เจลีกของญี่ปุ่นเหมือนกันมีการยื่นข้อเสนอเพื่อขอคว้าตัว
ธีรทรบุญมาทันไปร่วมทีมนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ธีรทรเนี่ย
ก็มีความชัดเจนอยู่แล้วว่าอยากจะไปเล่นที่ญี่ปุ่นนะครับ
ซึ่งระดูการที่ผ่านมาวิโซโกเบจบอันดับเก้าในลีก
รวมถึงเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเอ็มเพอร์ครับซึ่งทีมก็มีลูคัสโพดอลสกี้
อดีตกองหน้าทีมชาติเยอรมนีร่วมทีมอยู่ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งหากว่าธีรทรสามารถบรรลุข้อตกลง
ก็จะกลายเป็นคนที่สามนะครับของนักเตะไทยต่อจากชนะทิพย์แล้วก็ธีรสินที่ไปเล่นในเจลีกของญี่ปุ่น
ซึ่งเรื่องนี้ครับเจ้าอุ้มก็บอกนะครับว่าตื่นเต้นที่รู้ว่ามีทีมจากญี่ปุ่นสนใจเพราะว่าเป็นความฝันของตัวเขาที่อยากจะไปเล่นที่เจลีกสักครั้งในชีวิตเพื่อพัฒนาตัวเองกลับมารับใช้ทีมชาติไทยในอนาคต
แต่ตอนนี้ก็ยังมีสมาธิให้กับต้นสังกัดเมืองทองเนื่องจากว่ายังมีโปรแกรมสำคัญ
ก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับศึกแรกของธีรทรที่ผ่านมาแล้วหนึ่งเกม
เกมที่สองเนี่ยนะครับกลับมาเล่นที่สามสุพัชราสัย
เมืองทองเจอกับซาน่าขันหว่านะครับทีมจากเวียดนาม
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ชมจากสนามสุพัชราสัยวันที่ หก มกราคม
ก็เข้าสัญญาณ สิบแปดนาทีสามสิบนาทีเป็นต้นไป
เกมแรกเมืองทองนะครับก็ถือว่ากลุ่มความได้เปรียบมาก่อน
เพราะว่าชนะทีมจากเวียดนามมาได้ สาม ประตูต่อหนึ่งครับ